คุณผู้ชมครับผ่านพ้นไปนานกว่า สิบสอง ชั่วโมงแล้วนะครับ
ประชุมต่อเนื่องประมูลกันอย่างต่อเนื่องแบบนี้เอง

แล้วก็ใกล้กำลังจะเข้าสู่การประมูลในรอบใหม่ด้วย
ในช่วงก่อนการพักครึ่งการประมูลเนี่ย
ตัวเลขเม็ดเงินรวมกัน สอง ใบอนุญาตนี้
ทะลุ ห้าหมื่นสองพัน ล้านบาทแล้วนะครับ
ปรับตัวเกินขึ้นมาถึงร้อยละ ร้อยหกสิบสอง ด้วยกัน
เราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดจากกศธชพร้อมกัน
กับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณขวัญโมชาพร้อมรายงานครับ
หลังจากได้พักการประมูลไป สาม ชั่วโมงในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาที่ผ่านมา
โดยกสทชก็เห็นตรงกันนะครับ
ว่าการประมูลครั้งนี้แข่งขันกันอย่างดุเดือด
และก็ไม่สามารถคาดเดาได้ว่าการประมูลจะเสร็จสิ้นเมื่อใดครับ
แต่ก่อนอื่นเรามาดูสถานการณ์ล่าสุดของการประมูลนะครับ
ตอนนี้การประมูลผ่านรอบที่ สามสิบหก เรียบร้อยแล้ว
ราคารวมสองใบอนุญาตอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านบาทครับ
โดยทั้งสองใบอนุญาตการเสนอราคาเท่ากันครับ
อยู่ที่ สองหมื่นหกพันหกสิบหก ล้านบาทครับ
โดยจะเห็นว่าการแข่งขันส่วนใหญ่อยู่ที่ใบอนุญาตที่สอง
ซึ่งมีผู้เสนอราคา สาม ราย ส่วนใบอนุญาตที่ หนึ่ง มีผู้เสนอราคาเพียงรายเดียวครับ
แต่เมื่อมองย้อนกลับไปในรอบที่ สามสิบ จะเห็นว่าการหยั่งเชิงที่บางรายไม่เคาะราคา
แต่หลังจากนั้นทุกรายจะกลับมาเสนอราคา

แสดงให้เห็นว่าภาวะการแข่งขันที่ไม่มีใครยอมใครครับ

ประธานคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมหรือกทคมองว่า
จึงทำให้ไม่สามารถคาดเดาได้ว่าการประมูลจะหยุดลงเมื่อใดครับ
สอดคล้องกับเลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ

ที่คาดว่าราคาใบอนุญาตที่ประมูลครั้งนี้
ซึ่งมีราคาใบอนุญาตรวมที่ แปดหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท
โดยคาดว่าในช่วงที่ผู้ประมูลจะต้องพิจารณาอย่างหนัก
จะอยู่ที่ช่วงราคาใบอนุญาตแต่ละใบ

ถึง สามหมื่น ล้านบาทครับ ในขณะนี้นะครับทุกคนก็พยายามเคาะราคากันแล้วนะครับ
แต่จะมีช่วงหนึ่งที่เป็นช่วงที่เขาถึงจุดคุ้มทุนหรือไม่จุดคุ้มทุน
ตอนนั้นจะเป็นช่วงที่เขาจะต้องตัดสินใจกันแล้วนะครับ
ซึ่งเป็นช่วงที่ผมมองว่าอยู่ในช่วงที่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน ถึง สามหมื่น อัพขึ้นไป

ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวดูกันว่าราคาจะออกมาเท่าไหร่
แต่ในขณะนี้ผมคาดการณ์อะไรไม่ถูกเลยนะครับ
ก็คอยดูต่อไปว่าจะไปหยุดตรงไหนนะครับ

ก็อย่างที่บอกว่าขึ้นเก้าร้อยก็ยังเป็นที่ต้องการ
ความหมายก็คือมันแยกในการทำงานกันอยู่พอสมควรนะครับ
นายถากรเชื่อว่าในการประมูลครั้งนี้
ผู้ประมูลเตรียมสภาพร่างกายมาเป็นอย่างดีครับ
เบื้องต้นยังไม่มีการขอยาใด
มีเพียงบางรายที่ร้องขออาหารพิเศษ
ทั้งเชอรี่ หูฉลาม ไอศครีม และขนมขบเคี้ยวครับ

ทำให้ในการประมูลครั้งนี้สื่อมวลชนที่มาเกาะติดสถานการณ์ได้มีการเตรียมพร้อมมาเป็นอย่างดีครับ
ขณะที่อาหารการกินทางด้านของกสทช.ก็มีมาเสิร์ฟอย่างต่อเนื่องครับ
เรียกความสดชื่นกันได้ตลอดทั้งคืน
วันนี้คุณพัฒน์สุริยโชติได้รวบรวมมาฝากกันครับ
แม้จะดึกแค่ไหนแต่เมื่อการประมูลยังไม่จบ
สื่อมวลชนอย่างพวกเราที่มาก่อติดยังคงต้องรอจนกว่าจะได้ผู้ชนะการประมูลครับ
การประมูลครั้งนี้แต่ละคนจึงเตรียมพร้อมกันมาก
ซึ่งบรรดาสื่อมวลชนและเจ้าหน้าที่กศธชก็ยังคงปักหลักอยู่ที่นี่ครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าสื่อมวลชนเขาพกอะไรไว้ในกระเป๋าของเขาครับ

ซึ่งเขาก็มากันตั้งแต่เช้าเดี๋ยวผมจะถามเขาครับว่า
คุณกิรติเนี่ยเขาพกอะไรมาบ้าง

มีหมอนส่วนตัวมานะคะจะได้นอนสบาย มีมีอันนี้เป็น

สีฟันแปรงสีฟันอะไรประมาณนี้ค่ะ มี

ใช่ค่ะแต่คราว

นั้นก็เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

เราเรามีประสบการณ์จากคราวที่แล้วแล้ววันนี้เราได้เตรียมอะไรมาเป็นพิเศษ โหเตรีย

รอบนี้ เดี๋ยวขอดูกระเป๋าได้ไหมว่ามี

แต่เราก็อยู่ได้นะ

อันนี้กันกัน

ก่อน ได้เตรียมชุดนอน
ถ้าเป็นพ่อ

ตอนเนี้ย พูดไป

ย พุทรา เกาลัด หรือ

อื่น พัฒน์สุริยโชติข่าว

มันก็จะมีข้าวโหม๒ถูกนะคะ